คุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
ที่สามารายงานสภาพอากาศในรู้ก่อนร้อนหนาวกันแล้วนะคะ
เห็นบรรยากาศแบบนี้มันทำให้รู้สึกสดชื่นเย็นฉ่ำขึ้นมาไหมคะ
ก็ต้องสร้างบรรยากาศอย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าช่วงนี้แม่อากาศร้อนเหลือเกิน
แต่จะบอกอะไรให้คุณผู้ชมทราบนะคะว่า
เหมือนว่าหนึ่งวันเนี่ยจะมีสองฤดูทีเดียวกลางวันนี้ร้อนจี
แต่ว่าพอตกบ่ายมามีฝนตกลงมา
เพราะฉะนั้นใครจะไปท่องเที่ยวหรือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร
จะไปไหนจะปลูกอะไรก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือกันให้ดีด้วยค่ะ
วันนี้เราจะมาคาดการณ์สภาพอากาศต่อเนื่อง
จนถึงวันที่ยี่สิบสามมีนาคมนะคะ
สำหรับภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น
กลางวันอากาศร้อนจัดความชื้นในอากาศสูงนะคะ
เกษตรกรงดตากพืชผลการเกษตร
ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนลมกระโชกแรงลูกเห็บตกด้วย
และไม่ควรปล่อยสัตว์เลี้ยงให้อยู่ในที่โล่งแจ้ง
ป้องกันเรื่องฟ้าผ่าเอาไว้ด้วยค่ะ
ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกกลางวันนั้นก็อากาศร้อนจัด
มีโอกาสเกิดพายุฤดูร้อนได้ตลอดเวลานะคะ
เตือนผู้เลี้ยงสัตว์น้ำไม่ควรปล่อยให้น้ำฝนไหลลงบ่อค่ะ
เพราะจะทำให้น้ำขาดออกซิเจนและสกปรกด้วย
และอย่าลืมค้ำยันกิ่งไม้ผลให้แข็งแรงป้องกันลมค่ะ
ส่วนคลื่นในทะเลนั้นค่อนข้างสงบนะคะ
ส่วนภาคใต้อากาศร้อนปนฝนค่ะจะมีฝนตกหนักบางแห่ง
ควรทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่การเกษตร
และซ่อมแซมโรงเรือนสัตว์เลี้ยงให้ดีค่ะ
ส่วนคลื่นในทะเลถือว่าสงบนะคะ
ยังท่องเที่ยวแล้วก็ออกเรือหาปลากันได้ค่ะ
แต่ก็ต้องย้ำเตือนกันนะคะว่าช่วงสองสามวันนี้ค่ะ

แสบผิวต้องหาอะไรดื่มให้มันคลายร้อนกันหน่อย
แต่ก็ระวังเรื่องของสภาพอากาศ

ตอนนี้ลูกค้าดิฉันจะมาแล้วค่ะ

แล้วคุณผู้ชมกลับมาติดตามสภาพอากาศกันใหม่นะคะ

มาเลยค่ะ คุณลูกค้าเชิญเลยค่ะ ใส่นมเยอะๆ